เติมน้ำมันหน่อย เติมน้ำมันแปดสิบ อ่า ครับ

พอปรากฏว่าเด็กปั๊มเติมให้
ก็เติมแปดสิบอย่างที่บอกเด็กปั๊มมั่นใจว่าบอกว่าเติมน้ำมันแปดสิบมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ค่ะครับ
นะครับปรากฏว่าพอเขาเติมแปดสิบให้บอก
เฮ้ย บอกให้เติมแค่ห้าสิบแล้วด่า ด่า ด่าซะ

กินมึงก็ถ่าย

ไปเถอะลุง
โอ้ย นี่เราเป็นไงอะ

โอ้โหพนักงานปั๊มเป็นคนถ่ายคลิปเด็กปั๊มถ่ายเอาไว้

เมื่อกี้ถามน้องที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์บอก

ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสิริโสธร
ฉะเชิงเซาวันศุกร์ที่ผ่านมา

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาเด็กปั๊มที่อยู่ในคลิป

โอ้โหเธอทำงานที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มาสี่เดือนแล้วที่ผ่านมานะ

กระทั่งเที่ยงวันศุกร์ที่ผ่านมา

เข้ามาบอกเติมน้ำมันแปดสิบเธอก็เติมให้
เติมเสร็จปั๊บลูกค้าหยิบแบงค์ห้าสิบมานะครับ
แล้วก็เหมือนก้มหาของอะไรในกระเป๋าอีกสักอย่าง

หลังจากนั้นลูกค้าบอกเอ้ยก็เติมห้าสิบไง
ก็เลยตอบกลับไปว่าลูกค้าลูกค้าบอกว่าเติมแปดสิบนะครับ
เพื่อจบปัญหาเธอเอาไงเธอบอกลูกค้าไปว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวไอ้สามสิบมาจ่ายเองไอ้แต่น้ำมันที่ที่เติมไปขอดูดออกนะ
ขอดูดออก ลูกค้าไม่พอใจครับไม่ยอมให้ดูดน้ำมัน
โอ้โหด่าแบบด่าแบบที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้
สิ่งที่เกิดขึ้นนะขณะนั้นน้ำตาคลอเลยเด็กผู้หญิงเด็กปั๊ม
แล้วไม่กล้าทำอะไรกลัวถูกไล่ออก
บอกลูกค้าว่าโอเคไม่ดูดน้ำมันแล้วก็ได้
เดี๋ยวออกเงินเองแต่ลูกค้าก็ยังไม่หยุดด่าครับ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอยู่นั่นผมฟังได้ตั้งหลายครั้ง
ผู้จัดการเนี่ยมาช่วยพูดแล้วลูกค้าก็ขี่รถออกไป
นะครับขณะที่ผู้จัดการปั๊มเออยังไงดูแลลูกน้องหน่อยนะ
คือเล่าบอกว่าได้ยินเสียงลูกค้าด่าพนักงานแล้วล่ะ
ก็เลยเดินมาดูพอเห็นหน้าลูกค้าแล้วอ๋ออ๋อทำไมอะ

ลูกค้าคนนี้เคยมีพฤติกรรมคล้ายแบบนี้ที่ปั๊มอีกแห่งหนึ่งที่เธอเคยทำงาน

ยังเจออีกมันอยู่ถนนเส้นเดียวกันดอม อ๋อ

แล้วเนี่ยย้ายมาประจำที่ปั๊มนี้อย่างไรก็ตาม
หลังจากนี้จะให้พนักงานปั๊ม ทบทวนการเติมน้ำมันนะครับ

คราวนี้อย่าโมโหอีกนะ ลูกค้าดูข่าวนี้ก็ต้องเข้าใจนะเขาเติมเท่าไหร่นะคะ ค่ะ
เติมร้อยใช่ไหมคะเติมสองร้อยใช่ไหมคะ
ถ้าเขาถามก็ตอบเขาอีกทีเท่านั้นเอง

ถ้าอยากจะชี้แจงเรียนเชิญนะ แต่ผมเนี่ยนะ จริงนะ ครับ
ถ้ามีตังค์เหลือนะมีตังค์เหลือหรือว่าทนายความที่ที่คิดว่าจะช่วยนะ
ฟ้องให้เป็นคดีตัวอย่างหน่อยฟ้องให้เป็นคดีตัวอย่างหน่อยด่าเด็กปั๊มขนาดนี้
นะครับนี่หมินประมาทเลยนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น